สวัสดีค่ะ พบกันไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะ
วันนี้อังคารที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ
คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันเขมสอนหนูขาวนะคะ
ดำเนินรายการร่วมกับคุณภาคภูมิพันธ์สถิตย์
วันนี้อยู่ด้วยกันไปจนถึงสี่ทุ่มสิบนาทีเช่นเคยนะคะ
ครับแล้วก็ชวนกันล่วงหน้าไว้เลยนะฮะ

พรุ่งนี้เที่ยงสี่สิบเปิดไทยรัฐนิวโชว์นะครับ
เราเกาะติดเรื่องของการแถลงข่าว
หวยสามสิบล้านบาทที่กาญจนบุรี
ตกลงเป็นของครูปรีชาหรือหมวดจรูน

ผบตรบอกว่าจะแถลงข่าวประมาณบ่ายโมงนะคะ
รายการของเราก็เริ่มก่อนนิดหนึ่ง
สี่สิบก็ยาวไปต่อเนื่องจนแถลงจบ
มีวิเคราะห์กันต่อก็ตามกันได้ต่อตลอดทั้งวันนะคะ

ใช่ครับท่านผู้ชมอาจจะเอ๊ะทำไมจะต้องมาเกาะติดอะไรกันขนาดนี้

แน่นอนแล้วว่ามันเป็นคนสองคนว่าตกลงหวยเป็นของใครกันแน่
แต่ว่าที่มากกว่านั้นคือคดีนี้เมื่อมีการแถลงออกมาเนี่ย
มันอาจจะส่งผลให้เราต้องมาคุยกันเกี่ยวกับการทำหน้าที่
ของแต่ละฝั่งแต่ละฝ่ายในขั้นตอนกระบวนการยุติธรรม
โดยเฉพาะการทำสำนวนคดี
มันจะเป็นแบบนั้นหรือไม่อะไรยังไงเนี่ยนะฮะ

เพราะว่าพอผลแถลงออกมาแล้วเนี่ยคงได้คุยกันเยอะหลายมิติ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมส่งข้อความมาคุยกันได้นะคะ
ขออนุญาตจริงวันนี้พรุ่งนี้เนี่ย
ต้องให้พื้นที่เรื่องของลอตเตอรี่๓๐ล้านบาท
เพราะว่าเป็นเรื่องใหญ่ระดับที่ท่านนายกรัฐมนตรี
ผลเอกประยุทธ์จันโอชาก็ต้องออกมาพูด
เพราะมันเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาสังคมว่า

สุดท้ายเนี่ยบทลงโทษก็มีตามขั้นตอนของกฎหมาย

แอบกระซิบบอกนักข่าวมาว่ารู้แล้วด้วย

กลัวจะไปแบบปั่นกระแสสังคม

แล้วก็วันนี้ก็หลายเรื่องเราก็ตามให้นะครับ

เข้าไปล่าสัตว์ที่ป่าทุ่งใหญ่นเรสวน

ท่านนายกก็พูดเรื่องนี้วันนี้เดี๋ยวรอฟังกันแล้วกันนะครับ

คดีหวยสามสิบล้านกันก่อนแล้วกันนะครับ

บอกว่าตำรวจเนี่ยจะไปขอหมายจับผู้ต้องหา

ค่ะถ้าถามว่าทำไมไม่ออกหมายเรียกก่อน
เมื่อสักครู่นี้ถ้าใครได้ดูในรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญอาจารย์ปรเมฆ

ถ้าโทษจำคุกเกินกว่าสามปี

ว่าตำรวจจะขอหมายจับอย่างแน่นอนเนี่ยนะครับ
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางยืนยันว่า

พลตำรวจโทษธิติราชนองหานพิทักษ์
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ได้กล่าวถึงกระแสข่าวที่ว่าตำรวจกองปราบราม

ผู้เกี่ยวข้องในคดีหวยสามสิบล้านบาท
ยืนยันว่าตำรวจรวบรวมพยานหลักฐาน

วันพรุ่งนี้จะขออนุมัติศาลออก
หมายจับผู้ที่เกี่ยวข้องชุดแรก
แต่ยังไม่ขอเปิดเผยว่ามีกี่คน

แต่ว่ายืนยันว่าเป็นข้อหาที่เป็นความผิดเพียงพอ
ที่จะขอสารอนุมัติหมายจับได้

เนื่องจากเจ้าตัวยืนยันมาตลอดว่า

ส่วนกรณีเรื่องคลิปเสียงการสนทนาของฝั่งครูปรีชาที่ปรากฏเป็นข่าว
ตำรวจมีข้อมูลแล้วเช่นกันแต่ไม่ได้ให้น้ำหนักเนื่องจากคนพูดจะพูดอย่างไรก็ได้
และแนวทางการสอบสวนของเจ้าหน้าที่มีความชัดเจนหมดแล้ว
พร้อมกับระบุว่าผลการสอบสวนทั้งหมดหลังจากนี้
จะรวบรวมเสนอให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
แล้วท่านก็จะแถลงอย่างละเอียดในวันพรุ่งนี้ สิบสามนาฬิกานะครับ
ย้ำอีกครั้งนะฮะเวลาแถลง สิบสามนาฬิกาแต่ท่านเปิดไทยรัฐทีวีตั้งแต่เที่ยงสี่สิบเลยวันพรุ่งนี้นะครับ
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ยังได้บอกว่าเชื่อว่าคดีลักษณะนี้มีแนวโน้มจะเกิดขึ้นอีก
จึงเตรียมรวบรวมแผนประทุศกรรมและรื้อคดีที่เกิดขึ้นมาเพื่อป้องกัน
และให้การทำคดีในลักษณะนี้รอบครอบรัดกลุ่มยิ่งขึ้น
โดยยกตัวอย่างกรณีเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นที่จังหวัดบุรีรำนะฮะ
ตอนนั้นมีหนุ่มคนหนึ่งไปแจ้งความว่าหวยสิบสองล้านเขาหาย
แต่ว่าที่สุดแล้วก็ต้องตรวจกันละเอียดยิบเลยแล้วก็เป็นของเสียที่ร้อยเอ็ดจริงนะครับ
ท่านก็บอกว่ามันคดีนั้นเนี่ยถ้าไม่รอบครอบนะก็ดำเนินคดีผิดคนไปแล้วเหมือนกัน
เตรียมพร้อมเรื่องเอกสารพยานหลักฐานทั้งหมด
เพื่อ มีเหตุให้ควรเชื่อนะมีเหตุควรเชื่อนะนี่คือสิ่งที่ต้องต้องทำให้เกิด ความ ละเอียดรอบคอบ
นะแล้วก็ชี้แจงนะเป็นเอกสาร ทั้งหมด
รับสารภาพแล้วกันนะโอ้เข้าใจผิดหมดเลยนะตำรวจที่ไปพูดไปเจรจาใช้เวลาทั้งหมดเนี่ยเพื่อให้เกิดความ
เข้าใจว่าตำรวจมีข้อมูลอะไรนะแล้วเขาให้การอย่างนี้
มันขัดมันแย้งอะไรไหมลองทบทวนดูซิต่างๆ

เจ้าหน้าที่หาว่าไปบังคับเราคงไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว

คุณไม่รับสารภาพยิ่งดี
เพราะเราจะปิดล้อมไปจากพยานหลักฐานทั้งสิ้น

ไม่เป็นเงื่อนไขของการทำคดีนี้เลย
ฟังท่านธิติราชพูดแล้วเนี่ยมันเหมือนมีนัยยะนะ
ถ้าใครตามคดีมาตลอดแล้วตามทุกช่วงทุกตอนเนี่ย
รู้เลยว่าถ้าท่านพูดแบบนี้หมายถึงใครฝั่งไหนอะไรยังไง
ให้โอกาสแล้วนะไม่สารภาพ

ท่านพูดแบบนี้ตลอดนะว่าให้โอกาสแล้วนะ
พูดถึงฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยแหละพูดมาตลอดนะฮะ
ขณะที่พลตำรวจเอกจากทิพย์ชายจินดา

บอกว่าการสอบสวนคดีนี้คืบหน้าไปมากกว่าร้อยละเก้าสิบ
แล้วเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนอดใจรอวันพรุ่งนี้เวลา สิบสามนาฬิกาจะได้ทราบข้อเท็จจริงทั้งหมด ว่าใครเป็นเจ้าของหวยสามสิบล้านและใครจะถูกดำเนินคดีบ้าง
ส่วนการดำเนินการกับพลตำรวจรีสุทธิพวงพิกุลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวเกี่ยวข้องกับสำนวนคดี
ตามบันทึกลับที่มีออกมาที่บอกว่าไปสั่งพนักงานสอบสวนสพเมืองกาญที่ทำคดีชุดแรกเลย

มีการเรียกหมวดจรูนไปคุยที่บ้านพักของตัวเอง
บอกว่าให้ยอมรับซะเถอะว่าขโมยเข้ามา
แล้วก็แบ่งซะคนละสิบห้าล้าน
เนี่ยนะฮะพบตรบอกว่าเดี๋ยวต้องไปดูก่อนว่าจะเกี่ยวข้องอะไรยังไงบ้างกับคดีนี้
แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ชัดเจนเช่นกันสำหรับเรื่องนี้
ก็มีรายงานนะครับว่าต้นเหตุของคดีนี้เกิดขึ้นจากการที่แม่ค้าขายลอตเตอรี่
ซึ่งที่รู้อยู่แล้วว่าตัวเองมีลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัล
ก็เลยโทรหาลูกค้าโดยเฉพาะลูกค้าขาประจำหลายคนรวมถึงครูปรีชาด้วย
โดยพูดแล้วก็มีพยานแวดล้อมจนทำให้ครูปรีชาเชื่อว่าตนเองถูกลอตเตอรี่จริงขณะที่ฝั่งร้อยตำรวจโทจรูญวิมูล ก็ให้ข้อมูลสับสนแต่แรกเพราะจำรายละเอียดไม่ได้มันก็เลย
กลายเป็นคดีความเกิดขึ้นคดีนี้ยังมีแนวโน้มนะครับ
ตามความผิดในประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งห้าเจ็ดกรณีการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
หรือว่าปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะครับ
กับนายตำรวจระดับสูงในพื้นที่ฐานบกพร่องในการทำสำนวนคดีด้วยนะฮะ